คุณผู้ชมครับตอนนี้สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หรือว่าสปทต้องทำงานกันอย่างขมักเขม่น
เพื่อเร่งสรุปนะครับว่าในปีนี้จะต้องทำผลงานอะไร
ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมกันบ้างนะครับ
แน่นอนนะครับเขามีการวางกรอบเอาไว้
ตามที่คณะกรรมการปยปกำหนดคือ
ต้องทำให้ได้ ยี่สิบเจ็ด วาระ สี่สิบสอง เรื่อง
ทั้งหมดทั้งมวล ยี่สิบเจ็ด วาระนั้นมีอะไรบ้าง

ตามที่นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานปยป.

ทางสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ได้กำหนดกรอบงานออกเป็น ห้า กลุ่ม
ให้ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบเจ็ด เรื่อง

เช่นปฏิรูปงบประมาณการคลัง
กระบวนการยุติธรรมทางอาญา
และปฏิรูปการปกครองส่วนท้องถิ่น
ส่วนกลุ่มที่สองคือการปฏิรูปคน
มีเรื่องด่วนที่ต้องทำถึงเจ็ดเรื่อง

ซึ่งครอบคลุมทั้งการศึกษาตลอดชีวิต
เรื่องคุณภาพครูและระบบการเรียนรู้

การเสริมสร้างวัฒนธรรมทางการเมือง

ที่กำหนดให้ตั้งสภาวิชาชีพสื่อสารมวลชนแห่งชาติ และมีกฎหมายจดแจ้งการพิมพ์ เพื่อคุ้มครองสื่อมวลชน ถูกบรรจุไว้ในหมวดนี้ด้วย ขณะที่กลุ่มที่สามเป็น
การปฏิรูปเพื่อพัฒนาเครื่องมือฐานรากมีสองเรื่องด่วน คือการเงินฐานราก

ส่วนกลุ่มที่สี่เป็นการปฏิรูปเศรษฐกิจในอนาคต

ในขณะที่กลุ่มสุดท้ายเป็นการปฏิรูป

ครอบคลุมทั้งด้านทรัพยากรน้ำ

ความมั่นคง และการท่องเที่ยว
เช่นการปฏิรูปทรัพยากรป่าไม้

และความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
สำหรับวาระปฏิรูปเร่งด่วนทั้ง ยี่สิบเจ็ด เรื่องนี้
ประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

จะสามารถผลักดันให้เป็นรูปธรรมได้
ภายในปีนี้และจะสำเร็จก่อนการเลือกตั้ง

โดยจะมีการเสนอกฎหมายประกอบอีกไม่ต่ำ
กว่า ยี่สิบ ฉบับ เพื่อให้เรื่องปฏิรูปเร่งด่วน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน